อีกหนึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะพันโทแพทย์ทหารทำงานหนักค่ะ
คือเป็นทั้งทหารด้วยเป็นทั้งคุณหมอด้วยนะคะ
เวรเสร็จปุ๊บพอออกเวรกำลังจะขับรถกลับบ้าน
ปรากฏว่าไปวูบกลางสี่แยกไฟแดงปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นค่ะ

ใช่ค่ะเช้าเมื่อวานนี้นะคนที่ใช้รถใช้ถนนที่แยกอ่างศิลา
งงเป็นไก่ตาแตกเลยว่าเอ๊ะ
ทำไมเขานิ่งจังเลยทำไมไฟเขียวแล้วเขาไม่ยอมไปไหน
หลายต่อหลายรอบจอดค้างสนิทเลยค่ะ
สิบกว่านาทีเครื่องยนต์ก็ยังติดอยู่
หลายคนก็เริ่มเป็นกังวลแล้วเพราะกลัวว่า
ถ้าเกิดหลับแล้วเครื่องยนต์ติดอยู่คุณมันอันตราย
เดี๋ยวเสียชีวิตได้มันมีโอกาสเสียชีวิตได้เนี่ย
เขาก็เคาะเรียกไม่รู้กี่ทีนิ่งสนิทเลยค่ะ
ไม่หือไม่อือใดทั้งสิ้นเคาะอยู่ยี่สิบกว่านาทีสุดท้ายค่ะ
ต้องให้รถลากออกจากกลางแยกก่อน
แล้วเอาเหล็กทุบกระจกเพื่อปลุกคนขับอะคุณ
ครับ ลากกว่าแล้วทุบกระจกก็แล้วถึงจะปลุกได้เนี่ย
ทุบกระจกแบบนี้เลยนะแล้วตอนทุบก็ยังไม่ตื่นด้วยนะ
คนขับก็คือพันโทเชิดศักดิ์ชินโคตรพงศ์นะคะ
เป็นแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลค่ายนวมินราชินีอำเภอเมืองชนบุรี
อยู่ในอาการงวงเงียและงุนงงเลยค่ะ
เขาบอกพอดีเพิ่งออกเวรกะดึกมากำลังจะขับรถกลับบ้าน
แล้วก็ไม่รู้สึกตัวเลยรู้สึกตัวอีกทีก็คือเนี่ยค่ะ
กระจงกระจกโดนทุบแตกละเอียดไปหมดแล้ว
เขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าทำงานหนักเกินไปก็เลยหลับขาดไปเลย
ด้านภรรยาของพันโทเชิดศักดิ์ก็บอกนะคะว่ารอสามีจะกลับบ้าน
ว่าไปจอดอยู่แยกอ่างศิลาแล้วก็จอดนิ่งอยู่แบบนั้นไม่ไปไหนเลย
ถึงได้ออกมาตามแล้วก็เห็นคนกำลังช่วยนี่แหละค่ะ
เห็นสามีปลอดภัยภรรยาก็ยิ้มออกนะ